เรือหลวงกระบุรีเข้ามาเทียบฝั่งแล้วนะครับ
หลังจากวันนี้เนี่ยออกปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับ
โดยบนเรือมีหนึ่งผู้รอดชีวิตที่ตอนนี้สามารถช่วยเหลือได้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อว่าเป็นทหารเรือคนไหน
ให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศสดตอนนี้ครับ

หมายเลขเรือ สี่ห้าเจ็ด ที่ออกปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงเช้า

ทำหน้าที่ในการออกไปค้นหานะครับ
สำหรับผู้ประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางครับ
โดยหากที่จะได้รับ หรือว่าได้เห็นนะครับ
สำหรับผู้ประสบเหตุทางน้ำนะครับ
ในครั้งนี้ก็จะมีการประสานกับเรือหลวงอ่างทองนะครับ
แล้วก็เอาคนที่ บาดเจ็บหรือว่าประสบเหตุนะครับขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยบนเรือหลวงกระบุรีนะครับ
มีกำลังพลจากทางด้านกองทัพเรือรวมถึงนาวิกโยธินหลายฝ่ายร่วมทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับ
เพราะว่าออกทำงานเนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าคุณผู้ชมครับ
แล้วก็กลับเข้ามาตอนนี้สองทุ่มครึ่งกว่าสิบสามชั่วโมง
ในการค้นหาสามารถที่จะช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้ในตอนนี้หนึ่งคนนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอย่างที่ผมบอกเพราะว่าสำหรับผู้รอดชีวิตคนนี้สามารถที่จะเจอนะครับในทะเลอ่าวไทยได้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยการค้นหาสำหรับผู้ประสบเหตุนะครับ

แล้วก็เอาสามสิบเอ็ดนายที่ตอนนี้กำลังประสบเหตุนะคุณผู้ชมครับยังไม่รู้ชะตากรรมในอีกหลายๆคนว่าเป็นอย่างไรบางคนมีเสื้อชูชีพอย่างที่ผมบอกอย่างที่ทางด้าน ญาติญาตินะครับได้รับข้อมูลมาจากลูกหลานเขาที่โทรมาแจ้งตั้งแต่ตอนที่เรืออับปางลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ห่วงยางในการ ลอยคอในอ่าวไทยนะครับกลุ่มนี้ต้องติดตามแล้วก็เป็นห่วงอย่างมากเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมได้
มีโอกาสถามกับทางด้านทหารเรือถามว่าถ้าหากหลุดมือกับห่วงยางแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับก็เหมือนกับตัวลอยเปล่าในน้ำนั่นแหละครับแต่หากมีเสื้อชูชีพอย่างที่ผมบอกว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะพยุงตัวและช่วยเหลือกันในน้ำมีค่อนข้างสูงตอนนี้ทางด้าน ทหารเรือก็เอาเชือกที่กับเรือคุณผู้ชมครับสมอเรือเนี่ยมาคล้องไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเอาผู้รอดชีวิตเนี่ยลงมานะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับว่าผู้รอ

บางสะพานนะครับคุณผู้ชมครับจะมีการประเมินตรงนี้ก่อนว่าผู้ประสบเหตุร่างกายได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างอาการรุนแรงน้อยหรือว่ามากหากเป็นอาการน้อยหรือว่าสามารถที่จะเคลื่อนเอาไปโรงพยาบาลที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีในวันพรุ่งนี้ได้ก็จะสามารถทำได้เลยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับว่า

เราถามกับทางด้านทหารเรือที่ปฏิบัติภารกิจครับว่าสามารถที่จะ ใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่า
โทรศัพท์มือถือได้เนี่ยในระยะเท่าไหร่เขาบอกว่าน่าจะ
ใช้ได้ในระยะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ไมล์ต้องแล้วแต่
คลื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับต้องแล้วแต่คลื่นด้วยนะฮะ
ตรงนี้นะครับมีทางด้านผู้บังคับบัญชาจากกองทัพเรือ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยจากจังหวัดประจวบ
คีรีขันธ์และพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงจังหวัดชุมพรมาใน
บริเวณนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขยับเข้าไปให้ใกล้กว่า
นี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขยับเข้าไปให้ใกล้
กว่านี้นะฮะ ตอนนี้ กำลังช่วงท้ายเรือครับน่าจะเป็น
ช่วงท้ายเรือนะครับที่ผู้ประสบเหตุ อยู่ตรงนี้นะครับ
เพราะว่าทางด้านกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลเองก็ เดี๋ยว
เราเข้าขยับไปทางขวาให้เห็นนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
ครับตอนนี้กำลังเป็นช่วงของการเทียบแล้วนะครับ
เป็นช่วงของการเทียบแล้วเดี๋ยวรอให้เรือหยุดนิ่ง
แล้วก็จอดนิ่งให้ดีเสียก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่
แต่ละคนก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังและประมาท
ไม่ได้เช่นเดียวกันจะสังเกตนะคุณผู้ชมครับที่
บริเวณช่วงคอช่วงบ่าของ ทหารเรือที่อยู่บนบนเรือ
นะฮะจะมีเสื้อชูชีพนะครับ เพราะว่า เหตุการณ์ใน อ่าว
ไทยรวมถึงคลื่นลมแรงไม่สามารถที่จะคาดเดาสถานการณ์
อะไรได้เลยอย่างเรือหลวงเองคนแถวนี้หรือว่าคนที่ได้
รับข่าวก็ยังตกใจคุณผู้ชมครับว่าเรือหลวงทำไมถึง
อับปางได้ในครั้งนี้คลื่นลมแรงเนี่ยชาวบ้านบอกว่าถือ
ว่าแรงในระดับที่ปีนี้เนี่ยแรงที่สุดนะครับในช่วง
สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแรงที่สุดโดยเฉพาะเมื่อวาน
นี้แรงกว่าวันนี้อีกซึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับก็
คือวันที่เกิดเหตุเรือสุโขเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
เกิดอับปางลงนะครับเป็นสิ่งที่ทหารเรือเองก็ไม่คาด
คิดชาวบ้านก็ไม่คาดคิดไม่มีใครคาดคิดกับเหตุการณ์
ในครั้งนี้โดยเฉพาะทหารเรือที่วันนี้เป็นวันอภากรด้วย
นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ
เสด็จเตี่ยนะครับทหารเรือที่ไปร่วมงานกันก็บอกพูดกัน
เป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าตอนนี้ทหารเรือเสียขวัญ
กันอย่างมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะไม่มีใครคาด
คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเรือหลวงที่มีขนาดใหญ่เป็นเรือ
รบเรือตรวจการในอ่าวไทยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยังไม่
สามารถที่จะเอาเรือของเรือหลวง กระบุรีเนี่ยเข้าชิดได้
แบบนิ่งสนิทนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้ ถือว่าเป็น
ข่าวดีก้าวแรกก้าวสำคัญในการค้นหาผู้รอดชีวิตของ
วันนี้ด้วยนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าก็สามารถที่จะช่วย
เหลือได้หลายคนแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็สามารถที่จะช่วย
เหลือได้กันตลอดทั้งคืนนะคุณผู้ชมครับอีกสามสิบเอ็ด
นายอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนยังมีความหวังนะครับคุณผู้
ชมครับเราเชื่อในความสามารถในการฝึกของทหารเรือที่
ผ่านการทดสอบกับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศต่างๆแล้วมา
เจอกับสถานการณ์จริงเราเชื่อว่าทุกคนจะสามารถเอาชีวิต
รอดและกลับไปสู่ครอบครัวได้อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้
คุณผู้ชมครับมาร่วมกันให้กำลังใจสำหรับ ทางด้าน หน่วยทหาร
ของเราแล้วก็ครอบครัวของหน่วยทหารด้วยที่ตอนนี้กำลัง
รออย่างมีความหวังครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่า
เพิ่งผ่านพ้นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังมีเวลาให้เราได้
ค้นหาแต่ทุกอย่างก็ต้องทำงานแข่งขันกับเวลาครับ
คุณผู้ชมครับประมาทไม่ได้อย่างที่ผมบอกว่าทุกวินาที
คือชีวิตของสามสิบเอ็ดนายที่กำลังรอคอยการช่วยเหลือ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น บรรยากาศในช่วงนี้ความ
ประทับใจที่สามารถที่จะช่วยเหลือหนึ่งนายได้ แม้ว่า
บางคนบอกว่าอาจโอ้โหสามสิบเอ็ดนายช่วยเหลือได้ขึ้นมา
หนึ่งนายแต่นี่ถือว่าสามารถที่จะตีสโขบเวลาได้
นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทางด้านที่เราเห็นอยู่นะฮะ
ก็เป็นทหารเรือที่ที่อยู่บนเรือนั่นแหละครับคุณผู้
ชมครับเดี๋ยวข่าวช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมครับหากเอา
ตัวทางด้านทหารเรือที่ประสบเหตุขึ้นมาได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่
บริเวณท่าเรือน้ำลึกอำเภอบางสะพานจังหวัดประ
จวบคีรีขันธ์คืนนี้ตลอดทั้งคืนจนกว่าจะสิ้นสุดการ
ค้นหาในคืนนี้และวันพรุ่งนี้วันต่อไปครับคุณ
คุณผู้ชมครับมาติดตามให้กำลังใจทั้งครอบครัวและพล
ทหารรวมไปถึงทหารทุกๆคนทั้งสามสิบเอ็ดนายในการ
ประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางในอ่าวไทย
ครั้งนี้ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัด
ประจวบคีรีขันธ์ครับ ค่ะขอบคุณคุณแซคนัทวินนะคะ
ขอบคุณนะคะทีมข่าวของเราเดี๋ยวเกาะติดภารกิจของ
เจ้าหน้าที่ในการค้นหานะคะกำลังพลที่รอคอยความช่วย
เหลืออยู่ครับรอฟังข่าวดีว่าจะช่วยเหลือมาได้อย่าง
ปลอดภัยทุกทุกนายนะคะ คนไทยส่งกำลังใจให้นะ
ผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
เยอะเลยนะฮะทางยูทูปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรายชื่อ
ของผู้ที่สามารถช่วยเหลือขึ้นฝั่งมาได้ นะฮะที่ ค่ะ
ปลอดภัยเรียบร้อยอยู่ที่หน้าจอนะครับที่ยังไม่ขึ้นราย
ชื่อเนี่ยคือยังตามหากันไม่เจอเผื่อท่านที่ยังติด
ต่อกับญาติพี่น้องยังติดต่อกันไม่เจอนะฮะคำถาม